ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะช่วงสงกรานมีเหตุการณ์เรียกว่าข่มขืน
เกิดขึ้นเยอะมากทั้งข่มขืนทั้งกระทำอนาจารย์ ใช่ค่ะ
ที่นี่ที่จังหวัดพิจิตรค่ะวันที่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงวัยสิบแปดปี
ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมฉุดไปข่มขืนบนรถกระบะค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกธวัชชัยมวลนารารองผู้บังคับการตำรวจจังหวัดพิจิตร
พูดถึงความคืบหน้าในคดีที่กลุ่มวัยรุ่น หกถึงเจ็ด คน
ฉุดสาววัย สิบแปด ปีไปข่มขืนบนรถกระบะช่วงเทศกาลสงกรานต์บนถนนเข้าตังนะคะ
โดยบอกว่าตอนนี้สั่งให้ชุดสืบสวนเร่งสืบหาหลักฐานรถกระบะคันที่เกิดเหตุ
กล้องวงจรปิดในพื้นที่เกิดเหตุเพิ่มเติมแล้วทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน
แต่ยังคงไม่สามารถระบุรถยนต์ต้องสงสัยได้ค่ะ
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยไฟดับพอดี
ล่าสุดนะคะตำรวจบอกว่ารู้เบาะแสกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวแล้ว
เป็นนักฟุตบอลทีมประจำตำบลแห่งหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อเตรียมเสนอสารพิจารณาออกหมายจับต่อไปนะคะ